คุณผู้ชมฮะ ชีวิตคนเราก็รักก็มีมันก็มาก
นะ ดีก็ชมผิดก็ตำหนิอันนี้พูดถึงกรณีของคุณชรบุรณสิรินะครับ
มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาฮะหลังจากที่คุณชรเนี่ยนะครับ
ก็ไปชื่นไปชมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คือ ใครจะรักพลเอกประวิตร ใช่ นี่คือ
หรือใครจะชื่นชมคุณช้อนนั้นก็มีส่วนหนึ่งแต่คนที่หมั่นเรื่องนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือเป็นไลฟ์โค้ชชื่อดังชรบูรณฮิรันนะ ใช่เออบูรณฮิรันนะฮะ
อะและทีนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นครับ
ที่คุณช้อนถูกตรวจสอบเรื่องอื่นด้วย
โอ้โหเขามากระหน่ำจับเลยนะกรณีที่เพจของคุณชอเนี่ย
เรียบรายรับเงินบริจาคบอกจะเอาไปช่วยเจ้าหน้าที่
กรณีไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ทีนี้ครับ
ก็เห็นลงพื้นที่ไปอยู่บ้างแต่ว่ายอดเงินบริจาคมีเท่าไหร่

คุ้มหรือไม่ในการที่จะปฏิบัติภารกิจตรงนี้
เพราะว่าเป็นเงินที่คนที่ร่วมกันบริจาคเนี่ย
มีวัตถุประสงค์ในการใช้โครงการใช้ในโครงการ

ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมฮะแต่ว่า

ในการที่จะเผยแพร่ก็เรื่องเกี่ยวกับไฟป่านี่แหละ
แต่เขาบอกเอ๊ะทำไมไม่เอาเงินบริษัทไปใช้
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายต้องเข้ามา
ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินบริจาคนะครับ
สัมภากรเอ่ยก็มาพูดถึงเรื่องนี้
นะครับแล้วก็เพจดังอย่างที่บอกไปแหม่มโพดำโอ้โหออกมาแฉออกมาตั้งคำถาม
กับยอดเงินที่ได้รับบริจาคว่าทำไมมันถึงเหมือนสวนทางกับยอดคนติดตามกว่าสี่ล้านคน
ซึ่งคนติดตามระดับนี้ยอดบริจาคมันน่าจะได้มากกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท
ตามที่ทางเพจของช้อน เขาเอามาชี้แจงบอกว่ายอดเงินบริจาคช่วยไฟป่าทั้งหมด
ได้ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าบาท แต่ก็นำเงินเหล่านี้ไปแบ่งบริจาคให้กับโรงพยาบาลช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
แหม่มโพดำบอกมันผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่านะฮะที่สำคัญยังนำเงินบริจาค สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยแหละครับ
ไปใช้โปรโมทเพจตัวเองทำสื่อทำสกรูปอะไรนะฮะ
การโปรโมทเพจตัวเองเนี่ยมันเหมือนว่าจริงต้องเอาเงินของเพจลงทุนเองสิ
เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรนะความหมายแอบแฝงมีความประสงค์แอบแฝง
ใช่เพราะว่าเอาเงินบริจาคมาใช้เนี่ยแต่ว่าผลของการที่คนจะมาติดตามเพจ
นี่มันเป็นผลระยะยาวถูกไหม เป็นผลต่อเพจ
นั่นมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าทำไมไม่เอาเงินไปช่วยเหลือเรื่องไฟป่าให้หมด
นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ซี เอส ไอ แอล เอ ซึ่งเป็นอีกเพจหนึ่งที่เกาะติดเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมถึงยอดเงินบริจาคไฟป่าเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
เนื่องจากปัจจุบันช้อนยังคงเงียบแล้วก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อสงสัยให้สังคมได้รู้
ในเรื่องยอดบริจาคอย่างละเอียดโดยทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ย
ได้รวบรวมยอดเงินที่เปิดให้ผู้ที่บริจาคเงินให้หนุ่มช้อนเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ครั้งรับบริจาคช่วยไฟป่าเชียงใหม่นะครับให้แจ้งมาเลยว่าใครเนี่ยที่ได้ร่วมบริจาคบ้าง
เป็นเงินเท่าไหร่อย่างไรมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานอย่างไร
แต่ว่าทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยเขาจะรวบรวมให้ พบว่ายอดเงินอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท
เป็นยอดเบื้องต้นจากคนที่เปิดเผยแล้วก็มีสลิปแสดงนะ แต่เชื่อว่ายังมีอีกจำนวนมากที่บริจาคแต่ไม่ได้เปิดเผยสลิป
และรวมถึงยังไม่ได้รวมจากช่องทางที่บริจาคผ่านทาง ไอ จี ของชอนด้วย เชื่อว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้ ค่ะ
และอาจจะมากกว่า แปดแสน ตามที่ทางเพจชอนเขาออกมาชี้แจงด้วยซ้ำนะฮะ นอกจากนี้ชาวเน็ตเองได้นำกรณีเงินบริจาคของชอนเนี่ย
เปรียบเทียบกับเงินบริจาคโครงการของคุณวรรณสิงห์นะประเสริฐกุลนะฮะ
ซึ่งเคยมีการโพสต์เปิดรับบริจาคเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีของเพจของคุณวรรณสิงห์เนี่ย
มีคนกดไลค์อยู่เพียง สี่แสนกว่าคน ซึ่งน้อยกว่าในเพจของชอนเนี่ยสิบเท่า ค่ะ
ซึ่งยอดคนติดตามเพจชอนสี่ล้านคนใช่ไหมที่แหม่มโพดำเขาเปิดเผย ใช่
แล้วก็มีคนโพสต์ที่มากดไลค์กดแชร์เนี่ยเยอะกว่าแต่ทำไมในเพจของชอนและการเปิดรับบริจาคของชอนเนี่ย
จึงได้รับเงินบริจาคน้อยนิด แปดแสนกว่าบาทไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
เพราะขณะเพจของคุณวรรณสิงห์ยังได้รับเงินบริจาคมากถึงสามล้านแปดแสนบาทเลย
ใช่ค่ะนอกจากนั้นก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบเอาอย่างของคุณเป๊กเปรมนัด
ก็มีผู้ติดตามไอจีเนี่ยเจ็ดแสนกว่าคนก็เปิดรับบริจาคดับไฟป่าที่เชียงใหม่เหมือนกัน
ในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบหก เมษายนเนี่ยนะคะก็ได้เงินบริจาคไปเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าไงคะ
เขาเลยไม่เชื่อไงว่าของช้อนเนี่ยโอ้คนติดตามเยอะกว่าคุณเป็นไลฟ์โค้ดขนาดนี้
แต่ทำไมได้ยอดเงินบริจาคน้อยจริงนะฮะ ทีนี้เรื่องก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วครับ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะนายสารวุฒิวรพงศ์
ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าเบื้องต้นพบว่าชอเนี่ยทำผิดตามพรบควบคุมการเรียบราย
เพราะว่าช้อนนะฮะแล้วก็ทางเพจไม่เคยยื่นขออนุญาตกับพื้นที่เลย
ส่วนจะมีความผิดนอกเหนือจากนี้อีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำชี้แจงของช้อนเอง
ซึ่งนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ทำหนังสือแจ้งนายช้อนเพื่อให้เข้ามาให้ปากคำ
และชี้แจงรายละเอียดการรับบริจาคเงิน
เบื้องต้นพบว่ามีโทษปรับฐานผิดพรบเรียบราย

หากผู้ที่จะเปิดรับบริจาค

ในการที่ขออนุญาตหรืออะไรก็ตามนะฮะ

ถ้าเห็นว่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์

ก็ไปถึงอธิบดีกรมสรรพากรเหมือนกันนะ
เพราะว่าก็มีการสั่งการ

ต้องไปดูว่าเอ๊ะคือยอดตอนนี้
มันเป็นช่วงของการบริจาคเดือนมีนาคม
ทีนี้จะจ่ายภาษีจริงคือเราต้องไปดูตอนต้นปีหกสี่อีกทีนึง
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับบิน
เรื่องของการสั่งซื้อเป็นบินเงินสดค่ะ
สั่งซื้อเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง ทางคุณชรเนี่ยมีการมาโพสต์
บินเงินสดนี้ ทางเพจออกมาโพสต์นะฮะ
บอกว่าไปซื้อมาจริงเจลแอลกอฮอล์เนี่ย
ไปซื้อมาตลาดวโรรสที่จังหวัดเชียงใหม่
ชื่อร้านว่าร้านประดิษฐ์ค่ะ
เป็นเงิน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้า ใช่
แต่วันที่ที่ลงเป็นวันที่ถูกจับผิดซะงั้น
ใช่เขาจับผิดเพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะที่ตลาดวโรรสเนี่ย

มาเปิดมาเปิดขายของได้ช่วงเดือนพฤษภา
แล้วทำไมลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
แล้วถ้าถามคนเชียงใหม่ส่วนใหญ่จะไปซื้อเจลแอลกอฮอล์จะไปซื้อที่ตลาด
ใช่ ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราไปที่ร้านประดิษฐ์นี้เลยคุณผู้ชม
ไปถามคนที่ดูแลร้าน
คือทางร้านเนี่ยไปเจอกับลูกสาวนะคะ
ลูกสาวเขาก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า เนี่ยหน้าร้านปิดจริง
แต่เขาปรับรูปแบบมาขายออนไลน์
แล้วก็มีลูกค้าติดต่อมาขอซื้อสินค้า

ก็ขายสินค้าตามปกติจริง
แล้วบินเงินสดที่เขียนก็คือเป็นคุณแม่
อายุเยอะแล้วเขียนบินเงินสดนี้ให้
จำนวนของสินค้าแล้วก็ราคาก็เป็นไปตามที่ระบุ

มีการเอาบินเงินสดของที่ร้านไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล

คือเขาก็ไม่ได้รู้จักคุณช้อนเป็นการส่วนตัว
มารู้ทีหลังว่าตอนที่เป็นข่าวนี่แหละ
แต่ทางร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้ให้ความคิดเห็นเรื่องอื่น
เพราะแค่ยืนยันว่าทางทีมงานของคุณช้อนมาซื้อจริง
ตอนนี้ในส่วนของคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการช่วยไฟป่าอะไรของคุณชร

อย่างชาวเผ่าปากากยอนะฮะ
ที่คุณช้อนบอกว่าไปทำกิจกรรมร่วมกัน

จริงเขาก็ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือด้านอื่น
แค่ได้รับเงินค่ารถค่าราอะไรเท่านั้นเอง
ใช่ฮะทีนี้มันก็ต้องดูข้ออื่นด้วยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายการเรียรายเงินนะครับ

นำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคหรือเปล่า
เรื่องช่อกงหรือว่าการขออนุญาตในการรับบริจาคอะไรแบบนี้นะครับ